ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะนี่ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดนะคะ
แต่ก็เป็นเหตุที่ต้องเรียกว่าแตกตื่นกันไปทั่วห้างสรรพสินค้า
ย่านมหาชัยสมุทรสาครค่ะมีแท็กซี่สีเหลืองคันหนึ่งนะคะจอดอยู่ที่ลานจอดรถ
แล้วอยู่อยู่ไฟมันลุกพลึบขึ้นมาในรถนะคะแล้วคนขับก็ยังอยู่ในรถ
เนี่ยคุณผู้ชม คือมีแต่เสียงกรี๊ดเพราะว่ามันมันน่ากลัวมาก
คือผู้หญิงคนที่เขาถ่ายเขาก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก
และเห็นไหมว่าที่พื้นที่พื้นนั่นคือคนนะคะไฟไหม้คนขับอยู่
ถูกต้องแล้วเขาลงมาอยู่กลิ้งอยู่ข้างรถ
ถอดเสื้อมาพยายามตบตบเพื่อที่จะดับไฟ
คือมันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนมากแล้วไม่มีใครคาดคิดเลย
รถคันที่เกิดเหตุนี่นะคะเห็นสีเหลืองใช่ไหมคะ
เป็นแท็กซี่แต่เป็นแท็กซี่ปลดระวังเป็นรถบ้านแล้วนะคะ

อย่างที่บอกว่าหลายคนก็ร้องแตกตื่นด้วยความตกใจ
พอทุกอย่างมันสงบดับไฟดับอะไรได้แล้วเนี่ย
ก็เจอร่างของผู้บาดเจ็บก็คือคนขับเนี่ยคนที่เนี่ยคนกำลัง
คือต้องชื่นชมผู้ชายเสื้อสีดำที่วิ่งเอาขวดน้ำไปลาดเพื่อดับไฟ
รวมถึงผู้ชายคนนี้ด้วยที่ถอดเสื้อตัวเอง
ที่จะเอาผ้าของเสื้อไปตบไฟให้มันให้มันดับ
นะฮะต้องชื่นชมว่ามีสติมาก
เนี่ยค่ะแล้วพอดับไฟจากคนจากรถได้เนี่ยเห็นไหม

วิ่งเอาน้ำเสร็จปุ๊บวิ่งกลับมาเอาถังดับเพลิงไปดับไฟอีก
ถูกต้องดูแล้วอายุยังไม่เยอะเลยนะ
ทีนี้ประเด็นคือหลายคนเป็นห่วงคนที่นอนกองอยู่ข้างรถคนขับนี่แหละค่ะ
ทราบชื่อคือนายสมชายบรรลุดีอายุหกสิบปี
เจ็บสาหัสเลยนะคะเพราะว่าไฟลวกทั้งตัวแต่ยังคงรู้สึกตัวอยู่บ้าง
กู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรสาครรีบนำตัวส่งรับการรักษาเลย
ทีนี้ไปถามคนขับรถแท็กซี่ที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
เห็นรถแท็กซี่สีเหลืองปลดระวังคันนี้
ที่นายสมชายขับเนี่ยวนไปกับวนมาอยู่หลายรอบแล้ว
แล้วอยู่ๆไฟมันก็ลุกพลึบมาจากในรถเลยค่ะ คือแกแกขับรถวนมาจากนี้ไปเพื่อไปข้างหน้า นะฮะแล้วคือจังหวะที่ผมเดินไปพอดีแล้วคือไฟแกลุก ลุกรถขึ้นมาแล้วคือแกก็เสียหลักเข้ามาชนรถเลย สองสองคันแล้วมีคันหลังผมมาคือรถผมมันขยับมาชนรถเขา แกมา ชนกี่คันคะ แกมากี่คน
ทีนี้พอไปตรวจสอบในรถของนายสมชายคันสีเหลืองเนี่ย
บอกว่าได้กลิ่นน้ำมันคลุ้งไปทั่วรถเลย
เจ้าหน้าที่วิทยาการบอกเดี๋ยวต้องตรวจสอบอย่างละเอียด

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดห้างสรรพสินค้า

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้านะคะ

เห็นนายสมชายจอดรถคุยกับคนขับแท็กซี่

คุยกันนานประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้อะค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ขับวนไปกับวนมาแล้วก็เกิดเหตุนี้ขึ้น
ถามภรรยาเขาหน่อย นางสุพศรสิงเฮงภรรยาของนายสมชายเนี่ยก็ตามมาดูอาการ
ก็บอกว่าก่อนสามีจะออกจากบ้านเนี่ยนะก็บอกว่าจะมาหาเพื่อนแท็กซี่
จะเคลียร์ปัญหาที่เคยทะเลาะกันแล้วก็ขับรถมาที่ห้างสรรพสินค้า
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้น
คือตอนเมียเขาตามมาเจอเนี่ยเมียเองก็พยายามจะขึ้นไปบนรถกับสามี
แต่ว่าสามีไม่ให้ขึ้นแล้วก็โยนกระเป๋าตังค์ออกมาจากรถ
คือกระเป๋าเมีย คือเขาจอดรถใช่ไหมเปิดกระจกแล้วก็เอากระเป๋าเมียเคลี้ยงออกมานอกรถ กระเป๋าตังค์
บอกว่ามึงจะไปตายกับกูหรือไงแบบเนี้ยเมียก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอะ
มันเป็นปัญหาอะไรทำไมถึงต้องไล่เขาแบบนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้แม่บอกว่าทะเลาะกับเพื่อนแท็กซี่ใช่ไหมเอาเราก็ไปถามเลยตกลงยังไง
เพื่อนแท็กซี่เขาบอกว่านายสมชายคนเจ็บเนี่ยเป็นคนขี้น้อยใจ
แต่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยกลุ่มเลยจริงนะแต่ว่าระยะหลังเนี่ยสุขภาพนายสมชายไม่ค่อยดี
มีโรคประจำตัวสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วก็เป็นคนที่ขี้น้อยใจมากค่อนข้างคิดมากอยู่แล้ว
บางวันก็มาขับบ้างบางวันก็ไม่ได้มาวันไหนมาขับแท็กซี่ก็จะมาแต่เช้าเลยค่ะ
แล้วสายสายค่อยกลับไปพักผ่อนพอถึงคิวก็จะไม่ค่อยคุยกับใครเท่าไหร่
อยู่เงียบนั่งเล่นโทรศัพท์คนเดียวก็จะมีไม่กี่คนนะคะที่เขาจะคุยแล้วก็พูดเล่นด้วย
แต่ว่าระยะหลังเพื่อนแท็กซี่บอกนะคะว่านายสมชายเนี่ยบ่นปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วก็โรคประจำตัวค่อนข้างบ่อย
เขาบอกขาไม่ค่อยมีแรงทำงานแถมยังเคยบ่นว่าอยากตายและไม่กลัวตายด้วย
เพราะเคยเป็นทหารพรานผ่านความตายมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว
ส่วนประเด็นเรื่องปัญหาคิวปัญหาอะไรกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนขับแท็กซี่ด้วยกันเนี่ย
เขาบอกไม่มีนะไม่เห็นมีใครมีปัญหากันกับนายสมชายเลย
เพราะว่าอย่างที่บอกเวลามาถึงเวลาเขารับคิวเขาก็นั่งของเขาอยู่คนเดียว
ไม่ได้พูดคุยสูงสิงอะไรกับใครมากมาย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
จะทำให้เขาน้อยใจด้วยหรือเปล่าทำให้เขาคิดมากด้วยหรือเปล่า
ส่วนเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินมันก็ไม่น่าจะใช่
เขาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพนี่แหละ
เพราะเคยบ่นกับเพื่อนไงว่าอยากตาย

นั่นสิฮะ นะครับ อืม